ตามมติของคณะรัฐมนตรีนะครับ
ที่กำหนดให้หน่วยงานราชการลดการใช้พลังงานลงร้อยละยี่สิบภายในปีนี้
ล่าสุดการไฟฟ้านครหลวงร่วมกับสำนักงานปปช.
จัดพิธีเปิดการใช้งานระบบผลิตไฟฟ้า
จากพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ
คาดว่าจะช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้ปีละห้าแสนบาทนะครับ

การใช้งานระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นอย่างเป็นทางการ สนองนโยบายด้านการอนุรักษ์พลังงานของภาครัฐ
ที่เป็นองค์กรทางด้านพลังงานเนี่ยนะครับ เรามีประสบการณ์นะครับในการ จำหน่ายไฟฟ้ามา หกสิบ กว่าปี เพราะฉะนั้นการที่ มีมีประสบการณ์แบบนี้
เราก็อยากจะเอาไปใช้ดูแลพี่น้องประชาชน

ให้เกิดความปลอดภัยให้เป็นมาตรฐานเดียวกับการไฟฟ้าของเรานะครับ
การไฟฟ้านครหลวงนะครับก็ได้ส่งทางทีมงานเข้ามาสำรวจ
แล้วก็มาดูสภาพแวดล้อมที่ปปชนะครับ
ก็พบว่าสามารถที่จะดำเนินการโครงการ นำอุปกรณ์
ที่ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ
ติดตั้งบนหลังคาที่ปปชได้ในหลายจุดนะครับ
ก็ปรากฏว่าสามารถที่จะดำเนินการได้ แล้วก็สามารถลดต้นทุนได้
เมื่อกี้ทางท่านผู้ว่าบอกว่าสามารถลดได้เนี่ยนะครับปีละประมาณห้าแสน
ก็เท่ากับว่าที่ปปชจะต้องจ่ายตังค์ไปประมาณ สิบเก้า ล้านบาทเศษเนี่ยนะครับผม
ได้รับประกันแล้วใน ยี่สิบ ปีเนี่ยค่าไฟจะต้องลดลงไป ปีละ ห้าแสน ห้าแสน แน่นอนนะครับ